ดิฉันก็มีเรื่องของนักเรียนนะคะแต่นี่เด็กหน่อยชั้นมสาม
ที่โรงเรียนบ้านหนองค้อจังหวัดระยองค่ะ
นักเรียนเขาก็เอาตะเกียงทดลองวิทยาศาสตร์ที่มันจะมีแอลกอฮอล์อยู่อะค่ะ
มาจุดไฟคาดว่าน่าจะมาจุดเล่นอะไรแบบเนี้ย
แล้วมันก็ร่วงลงมาโดนขาโดนตัวเนี่ย
ไหม้เลยนะคะเนี่ยเป็นรอยไหม้แบบนี้ต้องเบลอภาพนะ
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่ามันมีกระแสข่าวไง
คนไปแชร์กันในโลกออนไลน์ว่าโอ้โหเนี่ย
อวัยวะเพศของเด็กถูกไฟไหม้ไปด้วย อืม
คนก็แชร์กันต่อต่อต่อเนี่ยค่ะทางโรงเรียนบอกไม่จริงนะคะ
ไม่ได้หกใส่อวัยวะเพศอะไรนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านหนองคอ
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครูให้น้องๆชั้นมสามเข้าห้องวิทยาศาสตร์
แต่ว่ามีนักเรียนชายสองคนเอาตะเกียงแอลกอฮอลทดลองวิทยาศาสตร์
จุดไฟเล่นนะคะแล้วก็จังหวะนั้นตะเกียงหก
หกใส่หัวเข่ากับหกใส่มือนะคะทำให้ถูกไฟไหม้ได้รับบาดเจ็บ
ครูก็นำส่งโรงพยาบาล มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลถ่ายภาพตอนทำแผล
แล้วไปโพสต์ในโลกออนไลน์ไปโพสต์ว่าแอลกอฮอล์ทดลองวิทยาศาสตร์
หกใส่เป้ากางเกงของเด็กนักเรียนค่ะ
ทำให้อวัยวะเพศถูกไฟไหม้ไปด้วยแล้วคนก็แชร์กันต่อไงเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยนะคะนายชลิตจิตรีวันผู้ช่วยผู้มนุยการฝ่ายบุคลากร
โรงเรียนบ้านหนองค้อก็เลยออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เด็กนักเรียนชายสองคนได้เอาตะเกียงแอลกอฮอลมาจุดเล่นคือครูไม่ได้สั่งให้จุด
เอามาจุดเล่นกันก่อนพอตะเกียงติดไฟไฟลุกเนี่ยค่ะ
น้องเขาเลยตกใจไงสะบัดตะเกียงตะเกียงก็ล้ม
แอลกอฮอลก็หกใส่กางเกงหกใส่มือแต่ไม่ได้หกใส่อวัยวะเพศ
ตามที่แชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ นะครับเด็กมันเล่นกันนิดนึงแล้วก็ไหม้ขาหน่อยนึงเลยเนี่ยเอาก็ไปส่งทำแผลทำอะไรก็กลับบ้านวันนั้นเออแล้วก็ เออเกิดมาตั้งหลายวันนานแล้วเด็กไปล้างแผล ทุกวันนะสองวันสามวันเนี่ยก็ไปล้างแผลครับไปล้าง เหตุการณ์นี้มันเกิดมา
เออก็หัวหน้าศูนย์เขาก็บอกว่าเขาจะเรียกไปไปตำหนิแล้วอะ
มันเป็นข่าวใหญ่โตเนี่ยเนี่ยผมเพิ่งโทรไปหา
ลูกศิษย์ผมอะเมื่อกี้อะ เออ

เด็กมสามจะจบอยู่แล้ว

มันน่ากลัวมันโหมันไหม้ดำเลยอะหนังหลุด

ก็ต้องลอกผิวหนังที่ถูกไฟไหม้ออกอะค่ะ

ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องอะไรเพราะว่าเหตุการณ์มันก็
เกิดขึ้นจากความซุกสนของเด็กเองด้วย